แต่ข่าวนี้คุณผู้ชมครับเป็นข่าวที่สลดจริงจริง อืม ค่ะ
พ่อแม่ลูก ไปกะว่าจะไปเที่ยวฝ่าย ไปเที่ยวฝ่าย
เด็กก็คือมีทั้งลูกตัวแล้วก็ลูกคนที่ไปด้วยลูกญาติลงไปเล่นน้ำ

พ่อโดดตูม แม่โดดตูม
ช่วยเด็กได้ พ่อกับแม่ตายทั้งคู่ครับ
พ่อกับแม่ตายทั้งคู่ครับคุณผู้ชม
โอ้โหคราวนี้ ตำรวจสพเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงครับ
รับแจ้งเหตุคนจมน้ำห้าคน
จึงประสานกู้ภัยนะฮะไปช่วยเหลือ
ที่เกิดคือตรงนี้คุณผู้ชมเห็นไหมมันเป็นฝ่ายฝ่ายน้ำล้นคลองชลประธานสายคลองพะเนียดนะครับ
ลึกสามเมตรกว้างยี่สิบสองเมตรในพื้นที่บ้านควนตอหมู่สาม
ตะบนควนขนุนอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทธลุง
ในที่เกิดเหตุกู้ภัยไปค้นหาร่างนางปียนุษย์จินดาผ่องอายุสามสิบแปดและ
นายธีรวุฒิเผาเสนหรือว่าเขียวอายุสามสิบแปดเท่ากับเท่ากันเป็นสามีภรรยากัน
คือก่อนหน้าที่เจ้าหน้าที่จะไปถึงเนี่ยชาวบ้านช่วยเหลือเด็กชายชัยพลอายุสิบเอ็ดขวบ
ลูกชายของทั้งคู่เนี่ยขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยแล้วนี่ฮะน้องคนนี้ไอ้หนูเอ้ย

แล้วก็ช่วยเหลือนางสุภาพรเภาเสนอายุสามสิบแปดพี่สะพ้ายของนายเขียว
แล้วก็เด็กหญิงเกวลินเผาเสนอายุสิบสองขวบ
ขึ้นมาจากน้ำในสภาพที่กอดกันหมดสตินะ กอดกันหมดสติแล้วนะตอนนั้นน่ะ
นะรีบนำส่งโรงพยาบาลเขาชัยสนแล้วก็ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลพัทธลุง
ล่าสุดทั้งคู่ที่กอดกันหมดสติ
พ้นขีดอันตรายแล้วครับ โอ้โหคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้
แต่ทั้งสองคนน่ะนางสุภาพรกับเด็กหญิงแกวลินเนี่ย
ยังต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดฮะ
กู้ภัยไปหาร่างต่อสิยังมีคนอยู่ในน้ำ
ร่างนางเขียวขออภัยในเขียวกับภรรยา
ใช้เวลาค้นหาอยู่ร่วมชั่วโมงครับ
คุณผู้ชมค้นหาอยู่ร่วมชั่วโมงเจอครับทั้งสองคน
เสียชีวิตทั้งคู่ฮะ พ่อกับแม่ของเด็กผู้ชาย
เมื่อกี้เสียชีวิตทั้งคู่คุณผู้ชม
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุในเขียวกับเมียเนี่ย

มาจากหาดใหญ่ มาจากหาดใหญ่สงขลา
มาเยี่ยมบ้านที่หมู่แปดตะบนเขาชัยสนจังหวัดพัทธลุง
มาพักผ่อนหยุดยาวไงครับวันนี้หยุดชดเชยอีก
ช่วงบ่ายของเมื่อวานในเขียวกับเมียเนี่ย
ชวนนางสุภาพรพี่สะพ้ายแล้วก็ลูกสาวของพี่สุภาพรอายุสิบสองขวบ
ไปเราไปเที่ยวริมคลองชลประธานกันตรงหน้าฝ่าย

แต่จังหวะที่เด็กหญิงเกวลินอายุสิบสองขวบกับเด็กชายอายุสิบเอ็ดขวบไปเล่น
ที่หน้าฝ่ายตรงนั้นนะคุณผู้ชมดอมน้ำแข็ง
น้องทั้งคู่พลัดตกไปในคลองชลประธานนะนี่นี่ตรงเนี้ย
ในเขียวโดดตามที่ผมบอกไงพ่อโดดก่อนเลยตุ้ม
ส่วนคนอื่นตะโกนให้เพื่อนบ้านในระแวกนั้นมาช่วยฮะ
ชาวบ้านเห็นเด็กสิบเอ็ดขวบ อยู่ดึงขึ้นมาได้

หายไปในน้ำเด็กหญิงเกวลินนะฮะหายไปด้วย
ส่วนนางสุภพรกระโดดตามไปอีกติด จะช่วยลูกสาวตัวเอง
ร่างนางปียนุษย์จมหายไป
ส่วนนางสุภพรไหว้ไปถึงร่างของน้องเกวลินกอดร่างน้องไว้ฮะ

แม่กับลูกที่ไปด้วยปลอดภัยพ้นขีดอันตราย
แต่ในเขียวกับเมียเสียชีวิตทั้งคู่
แล้วไอ้หนูเอ้ยหนูนั่นมันจะอยู่กับใครวะ

เกิดกี่ศพแล้วกับคำว่าฝ่ายกับน้ำท่วมครั้งนี้
ขอให้ระมัดระวังอย่างสูงเลยนะครับ